อารมณ์ดีนะฮะ ถูกต้องนิสัยดีด้วย
ไม่ให้คนอื่นนี่ได้ทำมาหากินเลย

ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็อยากมอบงานให้
ใช่แล้วนะฮะอะเราไปพบเขาเลยดีกว่านะฮะ
ขอต้อนรับนะฮะคุณเป๊กเปรมนัสสุวรรณนนท์

ทำผมทรงเดียวกับพี่เอกกี้ได้ยังไง

นี้ฉันก็ร้อนเงินจะแย่อยู่แล้ว น่ารัก

อะไร นี่นี่

ไม่ความสามารถเท่านี้ แต่ตอนนี้เท่านี้ อ๋อพี่เอกเห็นตั้งแต่ก่อน

มีหลายคนพูดอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าให้เกียรติในการเป็นจุดยืนในการที่ผมเป็นนักร้องมาได้ไหม ใช่
ชื่อเพลงเหมือนนิสัยเขาเลย ง่ายๆ อะไรฮะ
เป็นศิลปินวงเหรอ ศิลปินวงหรือศิลปินเดี่ยว เหรอยากยากศิลปินเดี่ยวครับ เดี่ยวร้องคนเดียวเลย
เพลงนี้เคยขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศนะ จริง เป๊กเปรมนัสอะนะ
เพราะตอนนั้นผมเป็นดีเจด้วย ผมก็เปิด เป๊กตั้งแต่ ในในวงการเนี่ย ก็เปิดเองตลอดเออ
อย่างแรกที่เป๊กทำคือคือดีเจย์หรือนักร้องอ่าพิธีกรเป็นพิธีกรก่อน
พิธีกรก่อน หรอ พิธีกรก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นเล่นละครแล้วก็มาเป็นดีเจ
พิธีกรรวมๆกันหลายคนใช่ไหม ใช่ สี่คนใช่ไหมตอน

จากพิธีกรก็ค่อยมาทำเป็นดีเจ ดีเจ
นางทำหลายอย่าง เฮ้ย แมนตัวเลขในชีวิตของเขามัน สื่อถึงการทำงานที่หลากหลายหรือไงฮะเออใช่ แล้วก็ร้องเพลง อ่าครับ
เรียกว่าเลขของการเป็นคนที่ฉลาดแก้ปัญหา เฉพาะหน้าเก่ง อืม
แล้วก็ตัวเลขรอบตัวอื่นๆนะครับเป็นเลขที่ดูชิวๆสบายๆ
นะครับเลข สี่เลขห้าเลขหกเลขเก้าเลขพวกนี้เป็นเลขแบบสบายสบาย ใช่เลย

ความคิดในเรื่องเกี่ยวกับการเป็นนักร้องนักแสดง
หรือเป็นลักษณะของคนที่เป็น art เนี่ยก็ใช้ได้หมด มง
ครับตัวที่ลงท้ายด้วยเบอร์โทรศัพท์ของเขาเนี่ย
เอาใจใส่คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป๊กเออ เป๊ก รู้สึกยังไงบ้างแบบได้ได้ทำงานที่หลากหลายมาก คิดว่าเพราะ อะไร ตัว จริงเออ
ความปิ้นปล้นของเราอันนี้ หรือว่า ความได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ความ สามารถ
มันก็อาจจะเกี่ยวกับดวงด้วยนะผมว่า เพราะว่า ใช่ไหม
เพราะว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ทำอะไรหลายหลากอะ

ต่อเนื่องตลอดจนที่แบบแทบไม่มีเวลาหยุดเลย
เหมือนผู้ใหญ่เอ็นดูอะไรอย่างงี้ไหม ใช่ไหม ใช่
คือพอจะทำอย่างนี้ผู้ใหญ่เห็นว่าเฮ้ยเราทำนี้ได้
ก็โยงไปทำอันนู้นเฮ้ย มั่นใจว่าทำนี้ได้เออ
แต่ว่าก็ต้องพื้นฐานในการที่เรามีความสามารถ ในระดับ หนึ่งนะเออเออ
มัน ที่ไม่ใช่ไม่ร้องเพลงไม่ได้เลยก็ดึงปั้นปั้นไม่ได้หรอก

พอไม่มีสักครั้งบางครั้งแค่ประมาณอาอาทิตย์หนึ่งหรือประมาณเดือนหนึ่งอะ
ที่แบบ ก็ทำงานวนๆต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆอยู่ดี อืม ใช่ นี่ไง อันเนี้ยดี อืม มีตัวเลข ไหนที่บ่ง

เป็นคนที่เข้าสั งคมอ่า nice แล้ว Nice

แต่วันนี้ถึงขนาดว่าเป๊กบอกว่าถ้าแมนทักอะไรเนี่ย

ไม่ผมว่า ไม่จริงผมว่า ให้คุณแมนบอกมาเลย ศรัทธาใน

อยู่แล้วเนาะ ด้วยตัวเขา นิสัยเขาเนี่ยผมได้ยินจากหลายๆคนมา

แล้วก็อีกอย่างหนึงคือตัวเลขรอบตัวเนี่ยดีครบทุกอย่างเลย

ยกตัวอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเงินอยู่

ตั้งให้ชื่อว่าเป็นประธานเหยียบน้ำทะเลลึก

แล้วก็มีเป๊กแบงค์พันอีกครับ เป๊กสิบบาท เออเออเออ แบงค์แบงค์พันคือพกแบงค์พันตลอดคือพอพอจะจ่ายเออมีแบงค์พันว่ะเออเพื่อนเอาไว้ก่อน คือเราไม่ได้
ใจ แต่เราแค่บอกนะว่าน้ำสิบห้าบาทก็ซื้อให้หน่อยแล้วกัน อ่า

พันแค่เนี้ยเพื่อนเลยจำ ฮะ ไม่แต่เรื่อง นิวบ่นไหมนิวบ่น นิวบ่นไหม
เรื่องนี้เราไม่เรา เราเปย์เรา เปย์ อ๋อ กับแฟนเต็มที่ เรื่องหญิงเรื่อง หญิง เปย์ เปย์เต็ม ถ้าอย่างนั้นผม

ข้างจะครบแต่แค่เห็นว่ามันยังขาดเรื่องนี้
ถ้าเกิดเอาไปใส่เพิ่มนิดนึงมันจะสมบูรณ์ perfect
แต่ผมอยากเป็นเหมือนแบบพี่เอกกี้พี่อ้นอะมีความมั่น

แมน เขารักแกนะ แมน
อย่ายุ่งกับการทำมาหากินของพวกพี่ เออ

มันชิล อยากจะแพรวๆใช่ไหมแพรว

แต่อยากอยากเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจ มาก นี่นี่

เข้าใจไหมแบบ อ๋อเหรอ อ๋อ ง่าย

คิดถึงกันไว้ก่อน รับมันทุกอย่าง

ตอนเรารุ่นเธอฉันก็รับทุกอย่าง อ่า
แก่ตัวเดี๋ยวก็ว่ากันเออมันก็เซลเอง สุดท้าย ความรักบ้างต้อง ถามก่อนที่จะกลับเออความรักกับ อะเดี๋ยวลองดูเลย นะว้า
วอืมซึ่งไม่ใช่จิ๋ว เฮ้ยหรือว่านิวจิ๋วสลับกัน จำสลับกันอยู่นั่นนิวจิ๋วนิวจิ๋วเนี่ย เออยังไงพี่แมนยังไงพี่แมน ยังไง
ครับเรื่องของความรัก ไม่คือความรักดีอยู่แล้ว ตัวเลขเขาอะชิลอยู่แล้วเขาจะ ปล่อง ชิ้นกันไหม ใจเย็นพี่แมนใจเย็นใจเย็น อ๋อ

ไว้ตรงกลางนั่นหมายถึง ความเป็นคนที่อ๋อ
มีเสน่ห์เซ็กแอปเพีล เชื่อว่าเดินไปไหนก็ต้องมีสาวๆแบบปลื้มแล้วก็ชอบคนคนนี้ ว้า ฉ่ำนะฉ่ำ เรามีเรามีแฟนอย่างนี้แต่ยังมีใครแถเข้ามามามีมามีมา แม่แม่แม่แม่แม่
มีหรอก อ่า ล่าสุดไปลำปางมาเป็นไงหึ อ่า หัวเราะอะไร ทำไมลำปางมีอะไร ผมกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะมันมีอะไรมันไม่มีอะไร อย่า ทำให้มีอะไรสิ นี่มันมีหลายกรณี คือไอ้ อ่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไอ้มีเนี่ยไอ้มีเนี่ยมีไหมเข้ามา
หรือ ว่าต่อ ต่อให้มีแต่ใจเราไม่ได้จะไปสนใจอ๋อไม่มีไม่มี

เพราะคือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผมเป็นแฟนนิวมาตั้งกันกี่ปีแล้ว ใช่

กลัวปีหน้า ใครบอก เจ็ดปีไม่เห็นเกี่ยวเลย แต่ง แผน

อะ ยังไม่รู้ยังไม่รู้อัน นี้แล้วแต่ แต่ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า ดีนะแต่งเลยมะยังไม่รู้ยัง ไม่ คุยกันไหมมีคุยกันไหม

สมมติว่าพรุ่งนี้ฉันอยากแต่งกับเธอก็จดทะเบียนแต่งเลย อย่างนั้นไม่ต้องplan อะ ไรอาจจะ
แล้วค่อยไปเลี้ยงอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนอะ
ไม่ต้องเลี้ยงเปลืองตังค์ไปจดดีกว่า

แต่งไป เป๊กฝากผลงานคุณผู้ชมหน่อย
ครับผมตอนนี้ก็เอ่อมีรายการนะครับเกี่ยวกับท่องเที่ยวรายการหนึ่งนะครับรายการเฮ้ยรายการท่องเที่ยวสองรายการนะครับ

ใช่ก็เห็นว่าก็ยังท่องเที่ยว อยู่ดีอะ เออ เห็นไหม
แล้วก็ รายการวาไรตี้ เอ่อ เรา ต้องต้องไป ต่างประเทศทั้งสองรายการปะ ก็ต้องไป
นู่นไปนี่อะเนาะก็มีเกี่ยวกับต่างประเทศรายการหนึ่งเออก็ใช่ฮะสองรายการ สลับ เห็นปะ

กันไป อ่าแล้วก็แฉแต่เช้านะครับ เออเอาแล้วอะไรอีกอะไรอีก
ก็ฝากติดตามด้วยครับ จ้ะ ติดตามเนาะบอกเลยว่าเพราะ

อาอราชน์
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะมีชาวคณะของเป๊กมาอีกด้วย

เป็นหนึ่งในนักแสดงจากสาวน้อยร้อยล้านเหมือนกัน
เป็นนักแสดงหญิงน้องเมเมทินีค่ะ
เขาจะมาพูดถึงอุ้ยชีวิตเขาดราม่ามากเลยนะ
ชีวิตจริงดราม่าเป็นเสาหลักของครอบครัว
แต่เรื่องเราจะเป็นยังไงละเอียดขนาดไหนช่วงนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อยมีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทาอย่าง
แต่ถ้าเกิดในเรื่องเกี่ยวกับการมีชื่อเสียงเนี่ย